ส่วนที่สิงห์บุรีมีการพบพระพุทธรูปเก่าแก่ถูกทิ้งร้างไว้
แต่ว่าตัวองค์ยังคงตั้งตรงานอยู่ในป่า
กลางทุ่งนานะครับชาวบ้านก็ไปกราบไหว้ขอพรขอเลขเด็ดกันนะฮะ
จุดที่พบอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลทัพยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ซึ่งก็ต้องเดินผ่านคณาเข้าไปจากริมถนนใหญ่ประมาณ ห้าร้อย เมตรนี่เส้นทางเดินเข้าไปแบบนี้
พบพระพุทธรูปปางมารวิชัยเนื้อก่ออิดถือปูนองค์ใหญ่เก่าแก่
สูงประมาณสามเมตรฐานกว้างประมาณสองเมตรเศษนะครับ
โอ้โหใหญ่นะเท่ากับองค์ประธานองค์พระประธานเนี่ยนะฮะ
สอบถามนายขเชนคนชาญสมาชิกสภาเทศบาลทัพยาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ทราบเรื่องของพระพุทธรูปองค์นี้เมื่อสิบสามปีก่อน
นิตยสารของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ก็มีกลุ่มนักศึกษาได้มาทำงานวิจัยเกี่ยวกับพระพุทธรูปนี้แล้ว
สำหรับความเป็นมาบางตำนานก็เล่าให้ฟัง
ว่าชาวบ้านรวมตัวกันสร้างขึ้นมาตั้งแต่สองร้อยปีก่อน
เพื่อจะกราบไหว้สักการะครับ
ชาวบ้านบางส่วนก็เชื่อว่า เพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ปี
เนื่องจากมีบุคคลเท่าคนแก่บางท่านบอกว่า
ปู่ของเขาเป็นคนรวมกลุ่มกันสร้างพระองค์นี้มาเพื่อ กราบไหว้ขอพรเวลาทำนากัน
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ถนนยังไม่มีเข้า ตรงนี้เป็นจุดเดียวที่สามารถจะพักได้เวลาทำนา
ก็เลยมารวมตัวกันตรงนี้แล้วสร้างองค์พระองค์นี้ขึ้นมาเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ปีที่แล้ว
นี่ครับคุณคเชนก็บอกอีกว่าชาวบ้านแถวนี้เรียกจุดที่พบพระพุทธรูปว่าวัดโคกงู
เพราะว่าตั้งอยู่บนเนินหรือเรียกกันว่าบนโคก
ส่วนองค์พระชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโคกงูนะครับ
แล้วก็บริเวณแถวนี้จะมีงูเห่าอยู่เยอะ
จะเห็นคราบงูที่ลอกคราบไว้ตามพื้นดินเยอะเลยนะครับ
สำหรับวัดโคกงูได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดร้าง

สันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นประมาณช่วงกรุงศรียุธยาตอนกลาง
ถึงก่อนเสียกรุงศรียุธยาครั้งที่สอง
แต่แม้จะถูกปล่อยทิ้งร้างจนถึงทุกวันนี้
แต่ก็มักมีผู้แสวงโชคเดินทางเข้ามากราบไหว้
แล้วก็หาเลขเด็ดกันเกือบทุกงวดเลยล่ะครับ